เป็นเรื่องที่ติดตามกันมาตลอดทั้งสัปดาห์เลย
ขอดูพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

แล้วก็เป็นพาดหัวใหญ่ทุกวันนะฮะเมพิชชนาธิโอ
รวนไม่ใช่ดาราหิวเงินโดนหลอก
เหมือนหลายคนยังไม่เอาผิดสี่ดารานางแบบวิรชัยเปิดชื่ออีกล็อตวันนี้แล้วนะครับ ถูกต้องเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะทั้งสี่สาวดารานางแบบเนี่ย
ก็เข้าไปแสดงความบริสุทธิ์ใจไปให้ข้อมูลกับทางด้านรองพบตร.
แล้วอย่างที่คุณเมย์บอกว่าไม่อยากให้สื่อพาดหัวว่าเป็นดาราหิวเงิน
เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ใช่แค่รับจ้างรีวิวแต่ฉันใช้สินค้าจริง
แล้วก็เท่ากับว่าฉันคือผู้บริโภคไงก็โดนหลอกเหมือนกันไง
ดาราเข้าไปก่อนที่จะถูกออกหมายเรียกนะ
เพราะว่าจริงแล้วเขามีการจัดสเก็ตโดจัดตาราง
สำหรับดาราล็อตแรก เก้า คนจาก สิบ คลิปเนี่ยเข้ามาพบทางตำรวจกองปราบ
วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกและวันที่เจ็ดพฤษภาคม

แต่เมื่อวานนี้สี่สาวเข้าไปก่อนแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อนเลย
สี่สาวที่ว่านี่นะคะคุณเมพิชชนาธิ์คุณแพทณปภา คุณหญิงแย้ นนทพร แล้วก็ออฟฟี่แม็กซิมนะคะ ครับ
ก็เข้ามาให้ถ้อยคำกับพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รวมถึงพนักงานสอบสวนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยคุณเมย์ก็บอกนะบอกว่าไม่สบายใจเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่มีใครหรอกที่อยากจะรีวิวสินค้าที่ไม่มีออย
แต่พอตำรวจเชิญมาก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่าง
รับแล้วก็เชื่อในกระบวนการยุติธรรม
คือเธอบอกว่าตัวเธอก็เกิดมาในครอบครัวของนักกฎหมาย

ดังนั้นแม้ว่าตัวเมย์เองจะเป็นนักแสดงก็ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่ง
คือเอาจริงก่อนที่จะรับงานเนี่ยเธอก็ต้องตรวจสอบก่อน
แต่อาจจะตรวจสอบเรื่องออยโดยที่ไม่ได้ละเอียด
คือตรวจสอบตอนแรกเห็นมีชื่อขึ้นก็โอเค

ถูกต้องแล้วเธอก็รับงานผ่านทางผู้จัดการ
แต่ทีนี้มันอาจจะมีรายละเอียดอะไรมากกว่านั้นไหมที่ไม่รู้
ดังนั้นวิธีการตรวจสอบเนี่ยเธอบอกว่า
อยากที่จะรู้ว่ามันจะต้องทำยังไง

จะได้ไปเผยแพร่ข้อมูลความรู้ที่ถูกต้อง
ให้กับประชาชนให้กับเพื่อน

เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอบริษัทเหล่านี้จัดงานฉลองยอดขายเนี่ย

ดังนั้นเหมือนกันเลยพวกเราทุกคนล้วนถูกหลอก
บอกว่ารู้สึกไม่ดีมากนะในช่วงนี้
แล้วก็เธอก็ยืนยันเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์
บอกว่าได้ชิมได้ดื่มจริง
ผลิตภัณฑ์ให้ทาเธอก็ทา
ทุกอย่างที่เจ้าของผลิตภัณฑ์ส่งมาให้ทดลองใช้จริงหมด
ดังนั้นเราก็คือผู้บริโภคเหมือนกัน
เมื่อวานคุณเมย์นอกจากจะเป็นผู้นำทัพ
เหมือนเป็นผู้นำเลยนะเดินนำก่อนเลย
พูดก็พูดเยอะกว่าคนอื่น
เพราะว่าอธิบายชี้แจงเยอะกว่าใครเลยนะครับ
จากคุณเมย์แล้วมาดูสาวแพทย์นับประพากันบ้างนะคะ
ก็บอกเหมือนกันบอกว่าก่อนที่จะรับรีวิว
ไปตรวจสอบนะสถานะออย
แต่ทีนี้พอไปตรวจสอบพบว่ามันคงอยู่

แต่เธอก็บอกว่าตอนที่ตรวจสอบอาจจะไม่ละเอียดพอ
แต่เอาแหละหลังจากนี้ก่อนจะรับรีวิวสินค้าอะไร
ก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น
ส่วนอีกคนนึงค่ะหญิงแย้
หญิงแย้บอกเลยบอกว่าหญิงแย้เองเป็นเพื่อนสนิท
กับนายกษิตวรชิงตันหรือว่าหญิงย้วย
ซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้เจอกัน
แล้วไม่ได้รับรีวิวเพราะว่าอยากได้เงินนะ

หญิงแย้ทดลองกินทดลองใช้

แล้วพอตัวเองใช้เองกินเองเจ็ดวันสิบสี่วัน
มันไม่มีผลข้างเคียงอะไรก็เลยรับรีวิว
บอกเหมือนกันว่าเธอก็ถือว่าเป็นผู้บริโภค
และถ้าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นผิด
เธอก็ถือว่าเป็นคนที่ถูกหลอกเหมือนกันนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เห็นแก่เงินขนาดนั้น

อยากให้เจ้าของบริษัทสำนึกผิดและรับโทษด้วย

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้
ไม่มีความรู้จักเป็นส่วนตัว
ไม่รู้จักเขามาก่อนไม่รู้อะไรเลย
ฉะนั้นคือผลิตภัณฑ์ที่ได้มาทุกอย่าง
มีคนกลางมามาให้มาจ้างอีกทีหนึ่ง
นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจ
โอเคงั้นก็รีวิวได้
การทำงานหรือว่าการรับรีวิว
หรือว่าการใช้ของแพทย์เนี่ยแพทย์ใช้
แล้วก็กินจริงทุกตัวนะคะ

หรือก่อนจะทำอะไรแพทย์ต้องเช็คก่อนว่ามีอย.ไหม

มันมีอะไรหลายอย่างที่เราจะต้องเช็คให้ลึกขึ้น
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกตรงว่า
ไม่รู้ค่ะเราเช็คเท่าที่เราเช็คได้

เขาตอบคำตอบเราได้เราก็โอ
ก็คงเสียใจแหละค่ะเพราะว่า
จริงแล้วเราก็เหมือนกับเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะคะ
ที่ เห็นสินค้าเนี่ยก็ดูน่าเชื่อถือนะคะ
ด้วยแพ็คเกจจิ้งด้วยการที่เขามีออยอร์
มีโรงงานผลิตที่ชัดเจนนะคะ
แล้วก็มีคนคนก็ขายกันเยอะมาก

ก็เหมือนเป็นคนหนึ่งที่โดนหลอกเหมือนกัน
สาวแต่ละคนก็เสียใจนะ

แต่ก็ขอโทษประชาชนคนที่ซื้อตาม
คนที่เชื่อเหมือนกันว่าพวกเธอทานจริง
พวกเธอเองก็บอกว่าเป็นคนถูกหลอกเหมือนกันนะ
ใช่แล้วเธอก็บอกดีนะที่ทานไปทาไป
หน้าไม่พังไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้
ส่วนทางด้านรองผบตรก็บอกนะคะ

พอทราบข่าวจากสื่อมวลชนว่าจะมีการออกหมายเรียก

ก็แสดงความจำนงมาขอพบพนักงานสอบสวนเอง

ตรงนี้เป็นการแสดงว่ามีเจตนาเข้ามาให้ข้อเท็จจริง
ดังนั้นข้อมูลที่ดาราทั้งสี่คนนำมาให้ครั้งนี้เนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนก็จะเก็บข้อมูลสอบปากคำ
ไม่ใช่ผู้ต้องหานะคะหลังจากนั้น
พนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมหลักฐาน

สรุปอีกครั้งหนึ่งว่ากลุ่มดารามีเจตนาหรือไม่
และมีการโฆษณาชวนเชื่อเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามีความผิดในภายหลังเนี่ยจะเชิญมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป คือตอนนี้ยังเป็นผู้
ต้องดำเนินการแต่สิ่งที่ต้องจับตารอดูวันนี้ค่ะรองผบตรบอกว่า
จะมีการเปิดเผยรายชื่อดาราล็อตสอง
ก็คาดไว้ว่าล็อตสองน่าจะมีประมาณสักสิบคน
แล้วก็เมื่อวานนะคะช่วงบ่าย
รองผบตรก็สอบปากคำนางสาวสุดาพรนำพล
เป็นหนึ่งในโรงงานที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้น
ที่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานี ตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าตรงนี้โรงงานนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับผลิตสินค้า
ที่แสดงฉลากแบบไม่ถูกต้องด้วยนะคะ
รองผบตรบอกว่านางสาวสุดาพรเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูล
พบว่าเจ้าของโรงงานก็คือว่าที่ร้อยตีปวี ปานดำรงสถิต
อันนี้ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดส่วนนี้
แต่ก็จะมีการสอบสวนจะมีการขยายผลต่อไป
ส่วนการค้นโรงงานพบความผิดสองส่วนนะคะคุณผู้ชม
หนึ่งเลยก็คือมีสินค้าผิดกฎหมาย
กับสองคือรับผลิตสินค้าปลอม
ซึ่งอันนี้ก็เข้าข่ายความผิดในการผลิตอาหารปลอม

แต่ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาแก่นางสาวสุดาพรแต่อย่างไรนะคะ
วันนี้นะฮะยี่สิบแปดเมษายนเวลาสิบโมงเช้าใกล้แล้วนะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตร.
จะมีการแถลงข่าวเปิดตัวดารา
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยน่าจะใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบห้า วัน
คือดาราศิลปินทั้ง ห้าสิบเก้า ท่านจะต้องเชิญมาสอบปากคำให้หมดแหละ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวสายบันเทิงก็ทำงานหนักเหมือนกันนะ
ตามไปสอบถามดาราที่อาจจะมีรายชื่อเอี่ยว
แล้วก็ตามไปย้อนดูในโลกโซเชียลว่าดาราคนไหนเคยรีวิวสินค้าบ้าง

เมื่อวานนี้คุณจุ๋ยก็ออกมาพูดแทนแล้ว
คุณจุ๋ยก็บอกโอ้โหเช็คทุกอย่างดำเนินการด้วยตัวเองแหละ
แล้วก็รีวิวจริงแต่ว่าเงินที่เป็นค่ารับจ้าง
เอาไปบริจาคต่อแล้วเพื่อซื้อครุพันธ์ทางการแพทย์
คุณเมเฟื่องเองก็ยอมรับว่ารีวิวสินค้าในเครือบริษัทนี้จริง
แต่ก็เช็คเบื้องต้นเกี่ยวกับเลขของออยแล้วเหมือนกัน
คือหลายคนเช็คเบื้องต้นผ่านทางเว็บไซต์ที่

คือเป็นช่องทางที่ประชาชนคนทั่วไปเสิร์ชได้ง่ายคุณ
แต่ว่าเราก็ไม่รู้จริงว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเลขออยที่ปรากฏ
บอกไปเจอแค่เลขจดแจ้งก็คิดว่าออยขึ้นทะเบียนกันไว้แล้ว
นี่นอกจากดาราที่อาจจะเป็นทั้งผู้เสียหายหรือว่าจะตกเป็นผู้ต้องหานะฮะยังมีผู้เสียหายอีกหลายรายที่ยัง
รายนะ หนึ่งร้อยหกสิบ รายไปแจ้งกันสคบเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเป็นผู้แทนในการขายสินค้า แล้วทีนี้สินค้าที่เอามาเก็บในสต็อกเนี่ยมันขายไม่ได้แล้ว อ๋อ
มันก็สร้างความเสียหายต่อผู้ขายเหมือนกัน
ต้องไปตามหาเจ้าของตามหาคนผลิตต้องหาตามหาบริษัท
เรียกร้องเงินจากผู้ต้องหาเหมือนกัน
บอกว่าขอเอาของคืนและเอาเงินคืนได้ไหม
เพราะตอนนี้เขาก็ตกเป็นผู้เสียหาย
สคบก็ต้องส่งต่อให้ทางตำรวจตรวจสอบกันต่อไป
ทางออยเองนะคะก็ต้องทำงานหนักกันต่อเนื่อง
เพราะว่าในท้องตลาดมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
หรือว่าผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักอีกหลายแบรนด์ที่มีผลกระทบตามมา
และทางออยตอนนี้ถูกจับตามองอย่างหนักเลยนะ

ล่าสุดมีประกาศผลการตรวจสอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อ
ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ค่ะบรรจุสารที่ถือว่าเป็นอันตราย
เหมือนช่วยระบายขับถ่ายของเสียเนี่ยนะคะ

พบว่าเป็นยาแผนปัจจุบันไซบูทรามีน
ซึ่งสารนี้นะคะเป็นสารที่มีผลต่อประสาท
ในการกดประสาทไม่ให้หิว
แล้วก็เป็นยายดน้ำหนักที่มีผลข้างเคียงรุนแรง
ความดันโลหิตสูงหายใจไม่ออกหัวใจล้มเหลว
ซึ่งองค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกา
เพิกถอนออกจากตลาดแล้ว

เพราะว่ามีผลข้างเคียงรุนแรงนะคะ

เป็นอาหารที่มีสิ่งที่น่าจะเป็นอันตรายแก่สุขภาพเจือปนด้วย

โทษก็คือจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตจากการที่ทานผลิตภัณฑ์นี้ด้วยแล้วนะ
เป็นผู้ชายเป็นนักธุรกิจ
ทานมาสองเดือนแล้วก็เสียชีวิตนะ
เพราะตอนนี้ในผลิตภัณฑ์ของเมจิกสกิน

ว่ามีสารเมดแอมเฟตามีน
หรือว่าสารตั้งต้นของยาบ้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องตรวจสอบผลิตภัณฑ์กันต่อไป